ท้วนสมบูรณ์นะคะชาวบ้านก็เลยเรียกว่านางกวักแม่ตุ้ย
งานนี้มีนางรำร้อยแปดคนมาบายสีมารำบายสีกันสวยงาม
แล้วก็มีนักแสดงสาวคุณฟอร์จูนกระหนกการมาร่วมรำบวงสวงด้วย
เห็นไหมสวยงามจริง
ส่วนทางด้านคุณนัทพรนพรัชเป็นคนกรุงเทพนี่แหละ
เธอได้นำน้ำแดงถึงห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าขวดไปแก้บนแม่ตุ้ยด้วย เยอะจัง
เพราะว่าเธอเนี่ยได้โชคลาภสมใจไงถูกลอตเตอรี่มาแล้วนะคะ
ครั้ง ถูกเยอะมากนะก็คือถูกจากการมาเสี่ยงเซียมซีนี่แหละ
ส่วนรอบนี้เธอก็บอกว่าเธอได้โชคได้ลาบเธอได้ของดี
มาจากปึกธนบัตรที่มีคนมาวางไว้บนมือรูปปั้นแม่ตุ้ยครับ
ตรงธนบัตรเห็นไหมตรงมือตรงมือก็เพ่งดูเอาเองแล้วกันนะว่าเป็นอะไร
เป็นเรื่องความเชื่อนะ คุณผู้ชมอีกที่หนึ่งครับ ค่ะ
สมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไสจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขาบอกว่าคึกคักนะโอ้ยประชาชนมากันเพียบนะครับ
รวมไปถึงคนคนนี้นายกาดพลภัยร้อ
คือใคร พูดถึงชื่อนี้ใครแต่คุณดูภาพสิ คุณเห็นไหม นี่ชัดเลย
ใครไปไม่ได้ เออถ้าพูดชื่อนี้รู้จักกันแล้ว ตาลือตกบ้าน
ใครไม่รู้จักไปเสิร์ชใน ยูทูบ เอาพิมพ์คำ ว่าตาลือตกบ้านเจอแน่นอน ค่ะ
คืออาจารย์ตาลือคนนี้ครับเขาเนี่ยเจ้าของรายการคืนปลุกผีไง
พาครอบครัวเลยนะ ไปแก้บนกุมารเจ้าสัวเหง
เขาบอกว่าเขาดวงดีอีกแล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัว
เขาก็บอกให้เรียกแบบนี้นะอาจารย์ตะลือยังแวะส่องหา
อะไรหลายอย่างที่บริเวณอ่างน้ำมนต์
คงเป็นเพื่อความสิริมงคลของเขาแล้วมั้ง
เขาบอกเขาก็เห็นแต่แต่เห็นแล้วไม่ยอมบอกใคร
เขาบอกว่ากลัวกลัวเลขมันจะแก่
บางทีก็เป็นความลับส่วนบุคคลเหมือนกันเรื่องแบบนี้
คุณผู้ชมไปอีกที่หนึ่งนะคะคือที่วัดสนามชัยจังหวัดอ่างทอง
นี่ไงวัดเด่นวัดดัง นักเสี่ยงโชคทยอยไปแก้บนไอ้ไข่กันต่อเนื่องเลยนะ
อย่างหนุ่มคนนี้ค่ะคุณอลังการนิยมเวทอายุสี่สิบหกปีเป็นชาวกาญจนบุรีค่ะ
มากับแฟนสาวก็แวะไปแก้บนแหละเพราะว่าได้โชคได้ลาบก้อนโต
สมใจปรัฐนาในงวดที่ผ่านมานำอะไรไปบ้างล่ะนี่ขนมเค้กสามกล่อง
เบอร์เกอร์สามอันประทัดสามกล่องไปแก้บนไอ้ไข่นะคะ
เพราะว่าเมื่อเจ้าหน้าที่วัดนำประทัดไปจุดทั้งหมดแล้ว
พบว่าปลายประทัดของทั้งสามกล่องคุณผู้ชมมันเป็นเลขเดียวกัน
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าน่าจะไม่พลาดล่ะ
งวดนี้น่าจะไม่พลาดก็ยังไงก็ลุ้นกันไปตามความเชื่อนะฮะ
จริงสิ่งที่เราเล็งไว้สิ่งที่เราตั้งใจไว้
อาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดก็ได้นะ
จริงแบบนี้อย่าไปอะไรกับมันมาก